สรุปความเคลื่อนไหวให้ฟังเช้าวันนี้ครับ

ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับก็

กลับเข้ามาสู่เรื่องการลงทุนของตลาดหุ้นไทยนะครับ ครับ

ตลาดหุ้นไทยนี่ทำจุดที่ยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้ว

ตอนนี้แพงเกินไปไหมถ้าอย่างนั้นทางถามทางพี่เอกก่อน

ถ้าดูจากในแง่ของปีหน้านะครับเรามองปีหน้าเลยนะครับประมาณการของเราเนี่ย
ก็ยังมีโอกาสเห็นดัชนีเนี่ยมีโอกาสของการปรับตัวขึ้นได้อีก
ถึงแม้ว่ามันจะก้าวใกล้เป้าหมายเราที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เนี่ย
แต่ว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ยยังดีต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยทางท่านผู้ว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยก็ออกมาพูดแล้วนะฮะ
ว่าปีหน้าเนี่ยนะครับยังคงนโยบายดอกเบี้ยเนี่ยยังคงอยู่ในระดับต่ำต่อไป
ปีหน้าเนี่ยน่าจะโตสักประมาณ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าตัวเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ย
ยังไงปีนี้ก็ต้องซื้อนะเหลืออีกไม่ กี่วันนะสองสามวันนะ นะครับ ก็ต้องลงทุนต่อไป ไม่กี่วันเอง ครับ
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยที่ปรับตัวค่อนข้างสูงเนี่ยแต่วอลุ่มการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างเบาบางนะครับ
อาจจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยนิดนึงนะครับส่งผลอะไรไหมครับพี่เอก
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าดูในแง่ของปริมาณการซื้อขายชะลอลง แต่มีการปรับตัวขึ้นของหุ้นขนาดใหญ่ นะครับ อืม

นะครับก็คือปลายปลายปีเนี่ยปลายไตรมาสส่วนใหญ่ นะครับ ครับ
ก็ตลาดหุ้นไทยเนี่ยแต่ตัวหนึ่งที่จะจับตานะเมื่อวานนะครับหุ้นขนาดใหญ่มากๆ อย่างปตทนะอืม
จากช่วง สองสาม ปีก่อนเนี่ยที่ราคาน้ำมันปรับตัวถ้าเกิดใครจำได้นะครับ
อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าเหรียญเนี่ยนะครับ
หุ้นปตทนี่ลงไปอยู่ประมาณ สองร้อย กว่าบาท
ตอนนี้นี่ขึ้นมา สี่ร้อย กว่าแล้ว ขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ
ถ้าดูเนี่ยรู้สึกว่าขึ้นตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก
ครับปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าดูจากราคาน้ำมันดิบทางด้านของเวสเท็กซัส
อยู่ประมาณสัก ห้าสิบแปด เหรียญต่อบาร์เรลครับผม
ก็ถือว่าเขาเรียกเป็นช่วงฤดูหนาว
มีความต้องการใช้น้ำมันในแถบทางซีโลกเหนือเยอะทีเดียว
ก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมักมีการฟื้นตัวในช่วงปลายปีครับ
อันนี้ขนาดในต่างประเทศนะครับช่วงนี้ก็น่าจะเริ่มหยุดคริสต์มาสกันหมดแล้ว
ก็ไม่มีประเด็นอะไรน่าติดตามมากนักนะครับ
แต่ตื่นเต้นในต่างประเทศหรือว่าทั่วโลกเลย
ก็คือบิตคอยน์นั่นเอง รู้สึกว่าผันผวนได้ใจเหมือนกันนะนะครับ
ตอนแรกคิดว่าจะขึ้นไปถึง สองหมื่น นะครับ ตอนนี้ร่วงลงมานะครับอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เองนะครับ
กลับเข้ามาสู่บ้านเราพี่เอกวันนี้เอาอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างครับ นะครับ
ก็มีพูดถึงสไลด์นะครับ วันนี้เราฝากท่านผู้ชมนะครับ
เกี่ยวกับในเรื่องของทางกฎหมายปฏิรูปภาษีของทางสหรัฐ
เขามีการลดภาษีเงินได้นิติบุคคลลงนะครับจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยลงมาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
จะส่งผลต่อในแง่ของการลงทุนยังไงบ้าง เรามีสไลด์มาฝากท่านผู้ชมครับ ครับ
แต่ก่อนอื่นนะครับสรุปขอข้อมูลของการซื้อขายก่อนเมื่อวานนะครับ
รู้สึกว่าทางสถาบันนี้ซื้อไปเยอะเหมือนกันนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน
ซื้อตลอดนะ ซื้อตลอดสิ้นปี นะครับรู้สึกเป็นท่านเดียวที่ซื้อตลอดทั้งปีเลยนะ
ต่างชาติเมื่อวานนี้กลับมาซื้อสุทธินะครับที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน
นะครับ นักทุนรายย่อยขายไปสุทธิ สามพันหนึ่งร้อยสี่ ล้าน โอ้ขายไปเยอะเหมือนกันเนาะ นะครับ ครับ ใช่
ก็ติดตามนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าผู้ลงเล่นลงผู้นักลงทุนอย่างสถาบัน
รู้สึกว่าปีนี้ค่อนข้างซื้อหนักซื้อเก็บมาเยอะจริงนะครับ
น่าจะอยู่ที่เกือบแสนล้านแล้วนะตั้งแต่ต้นปีมา
ปีเลยนะครับ ซื้อมาเยอะค่อนข้างเยอะทีเดียว นะครับ ใช่ทั้ง ปีครับ
แล้วก็แนวรับแนวต้านของตลาดหุ้นไทยวันนี้เอากราฟมาฝากท่านผู้ชมนะครับ
ว่าทุกคนบอกว่าตลาดหุ้นไทยแพงแล้วจะแพงมากกว่านี้ได้อีกหรือเปล่า

ถือว่าดัชนีเนี่ยตอนนี้เนี่ยขึ้นมาทำจุดสูงสุดเลยนะฮะ
ก็เรามองแนวต้านกรอบอยู่ที่ระดับแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ จุดนะครับ
เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยจะเห็นว่าในช่วง สองถึงสาม ปีนะครับ ครับ
พยายามจะขึ้นมาอยู่แถวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับ

นี่ผมว่าสักสองปีได้ไหมพี่เอก
ที่พยายามทำแบบนี้นะ ตั้งแต่ สองพันสิบสาม นะครับ ไล่มาเรื่อยๆ ใช่ใช่
คราวนี้นี่ทำจุดสูงสุดใหม่ได้แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นมองภาพเนี่ยแสดงว่าเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ย
โดยภาพรวมน่าจะดี

เขาเรียกว่ามีการตอบสนองต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ
นะครับเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจมีการขยายตัวหรือฟื้นตัว
ตลาดหุ้นมันก็จะมีการปรับตัวขึ้นได้ตามครับ
นะครับแล้วก็ที่สอบถามพี่เอกไปก็คือ
เป้าหมายของหลักทรัพย์บัวหลวงรู้สึกว่าตั้งไว้
แต่ดูแล้วมันใกล้มากเลยปีหน้าจะขยับไหมพี่
หมายถึงว่าถ้าเศรษฐกิจปีหน้าโตดีกว่าคาด

มีโอกาสที่จะเห็นการขึ้นไปถึงระดับ หนึ่งพันแปดร้อย จุดก็มีโอกาสนะครับ

นิวไฮเลยนะ สูงสุดเลยนะครับ ใช่ ถูกต้องครับ
ก็จริงตลาดหุ้นไทยเนี่ยเป็นแหล่งระดมทุนนะครับ
ก็คือบริษัทใหญ่ถ้าเกิดใครติดตามนะครับ

นะครับ ทำด้านผลิตภัณฑ์ด้านความงาม อืมนะครับ

มีครีมอันนี้ขายอยู่ นะครับตามป้ายข้างทางหรือโฆษณาใช่ครับ
ก็จะมีดารามากมายนะครับทำโฆษณาอยู่นะครับ
ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งธุรกิจความงามแล้วกันนะครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ปัจจุบันรักสวยรักงามนะ

พี่เอกออกจากบ้านต้องทาครีมไหม

นะครับเพราะฉะนั้นในตลาดหุ้นไทยต้องมาตั้งจับตานะครับ
ว่าบริษัทไหนที่เข้ามาแล้ว
น่าจะมีอนาคตเติบโตได้ดีมากนะครับ
ลองดูงบก็ได้นะครับว่าผลประกอบการเนี่ยเป็นไงบ้าง

นะครับทีนี้ตลาดหุ้นไทยก็น่าติดตามว่าจะไปต่อได้

ถัดไปนะครับในสไลด์สุดท้ายนะครับ
ได้ครับนะครับก็ในเรื่องเมื่อกี้เราเกริ่นไปนะครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบทางด้านการปฏิรูปภาษีของทางสหรัฐนะครับ
ต้องมาดูกันเลยครับว่าบริษัทอะไรบ้างเนี่ย
ที่เข้าไปลงทุนในทางด้านฝั่งอเมริกานะครับ
ใช่นะฮะก็เรามองไว้ทั้งหมดมี สี่ บริษัทด้วยกัน
ที่น่าจะได้ประโยชน์สูงสุดเลยนะครับ
บริษัทนี้เนี่ยนะครับเข้าไปลงทุนในทางทางสหรัฐอเมริกานะครับ
ถือว่ามีรายได้อยู่ที่ทางอเมริกาในราวมาสัก
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้รายได้หลัก
เลยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่นู่น ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะ
ใช่นะครับแล้วก็สัดส่วนอัตราภาษีอยู่ประมาณสัก

อันนี้มีทำธุรกิจ สาม ธุรกิจทีเดียวนะอยู่ที่อเมริกานะครับครับผม

ได้ผลประโยชน์จากสิทธิภาษีของทางสหรัฐแน่นอน

ก็เอาไปลองพิจารณาและเลือกการลงทุนดู ใช่ครับ
ครบถ้วนครับ ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับสำหรับคำแนะนำในช่วงเช้าวันนี้ครับ